พระมหาภัยวันไปชัยภูมิไปพบพระมหาสมปอง
ไปร่วมงานบุญวันเกิดครบรอบ สี่สิบสาม ปี
แล้วก็จะมีการแจกทุนการศึกษาด้วยนะคะ
นะคะก็บอกว่ายังมีกำลังใจดี
ขอบคุณทุกคนที่เป็นกองหนุนให้กำลังใจ ทุกวันนี้ก็ทำหน้าที่ของตัวเองตามปกติ
ทำวันต่อวันให้ดีที่สุด ซึ่งก็บอกว่าช่วงวิกฤตมันก็คือ
สิ่งที่เป็นบททดสอบให้เราได้ทบทวนตัวเอง
ถือ เป็นการ ปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง กำลังจะไปหาพระอาจารย์สป วันนี้มาก็ไม่ได้เต็มใจมานะฮะ
แต่ว่าอยู่วัดนักข่าวก็ตามเยอะหาที่หลบภัยสักหน่อยฮะ
ก็ยังทำหน้าที่อยู่ตามปกติ นะทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ตามหน้าที่
นะฮะก็ทำไป อะไรที่เป็นหน้าที่เราที่เราต้องทำนะฮะ
ใช้ชีวิตแบบวันต่อวันมีความสุขฮะ ว่าที่นายไพวันนี้หรือเปล่า
ว่าที่อย่าพูดถึงมันเลยดีกว่านะฮะอย่าเพิ่งไปพูดว่าว่าที่อะไรนะฮะ
คนอื่นเขามีว่าที่ร้อยตีว่าที่นู่นนี่นั่นกันนะฮะ
แต่ขออาตมาว่าที่นายไพวันนะ ยศใหม่ที่อาจจะได้ในเร็วๆนี้นะฮะ
ขอบคุณ supporter นะฮะ ทุกคนทุกท่าน
สายรถทัวร์พร้อมวิ่งค่ะใจเย็นนะ
ตอนช่วงนี้จอดอยู่จอดก่อนนะฮะอย่าเพิ่งวิ่งใจเย็นๆนะ
ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีด้วยความใจเย็นของเรา
ด้วยความมีสตินะฮะอันนี้บอกตัวเองไม่ได้บอกใครเลยนะฮะ
ก็ต้องเตือนตัวเองเยอะๆนะช่วงนี้ก็อาจจะมีอะไรที่เข้ามาเป็นบททดสอบเยอะนะฮะ
แต่ว่าช่วงนี้แหละจะมาถือคติตามธรรมะ ว่าคนเราจะได้มีเวลาหรือมีโอกาส
สำหรับการปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดก็คือช่วงเวลาที่เราเจอวิกฤตนะฮะ
หลายคนก็ส่งกำลังใจไปนะคะหนึ่งในนั้นเป็นโอ้โหพระเอกหนุ่มชื่อดัง
คุณติ๊กเจษฎาพรผลดีค่ะ นี่ค่ะไปคอมเมนต์ว่าเป็นกำลังใจให้ครับอืม
ขอให้พลังดีกลับมาสร้างสรรค์สิ่งที่มีประโยชน์ต่อผู้ที่ติดตามต่อไป
ครับ เรื่องที่ทำให้ท่านต้องเดินทางไปแล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าอาจจะเปลี่ยนคำนำหน้าเป็นนายเนี่ยนะคะ
ก็มันเริ่มมาจากครั้งที่ท่านเนี่ยน้ำตาไหลตอนสดผ่านเพจ เฟซบุ๊ก บอกว่าจะสึก ครับ
ถ้าพระราชปัญญาสุธีหรือท่านเจ้าคุณอุทัยรักษาการท่านเจ้าอาวาสนับถือเป็นพระอาจารย์
เป็นเหมือนพ่อไม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส อันมี สาเหตุมาจากการไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมคืน สุดท้าย
ไม่สำรวมของพระลูกวัดได้ซึ่งก็หมายถึงตัวพระมหาภัยวันและก็พระมหาสมปอง
ที่มีการสดผ่านเพจเฟซบุ๊กจนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยค่ะ
มันเป็นประเด็นนี้แหละประเด็นเริ่มต้นน่ะนะคะ
จนก็มีการโพสต์ข้อความอะไรต่างๆมากมายมีการโพสต์ข้อความเผ็ดร้อนถึงพระเถระชั้นผู้ใหญ่ว่า
อาตมาอาจทำอะไรหลายอย่างไม่เหมาะสมแต่อาตมาไม่เคยนั่งเครื่องบินไปดูฟุตบอลต่างประเทศ
ไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีอะค่ะปลุกเสกผ่ายันอะไรเนี่ยไม่เคยทำแน่นอน
แล้วก็เปลี่ยนในการโพสต์เฟซบุ๊กกราบเรียนถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมังมงคลมุนี
หรือว่าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จทงชัยก็ขอความเป็นธรรมให้กับพระอาจารย์และตนเอง
ก็น้อมรับการลงโทษทุกอย่างหากมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมคือประมาณว่าถ้าหากว่าตัวท่านเองคือพระมหาไพรวัลย์กับพระมหาสมปอง
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็อย่าไปลงที่รักษาการเจ้าอาวาสเลย ประมาณนี้ วัดสร้อยทอง
คือท่านเจ้าคุณทงชัยท่านเป็นเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ค่ะ เป็นผู้ที่มีอำนาจในการเสนอแต่งตั้งเรื่องของเจ้าอาวาส
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าถ้าพระสองรูปพศสองรูปเนี่ยไม่เหมาะสมก็ ซึ่งก็มีวัดสร้อยทองอยู่ในสังกัดด้วย
ก็ให้มาลงที่ท่านเองท่านก็พร้อมจะศึกแต่ก็อยากจะให้ท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองได้เป็นเจ้าอาวาส ครับ
ทีมข่าวก็พยายามจะคุยถึงประเด็นนี้นะคะ แต่ท่านก็ไม่ได้พูดถึงอะไร
ก็รู้แต่ว่าไปพบพระมหาสมปองที่บ้านเกิดที่จังหวัดชายภูมิ ครับ
แล้วก็พอได้พบกันก็มีการสดผ่านเพจ เฟซบุ๊ก แบบตามสไตล์นะคะก็ขำๆสนุกสนาน
ผมนับถือพระอาจารย์สมปองอย่างหนึ่งคือ ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ทำตัวเป็นผู้ใหญ่ ว่า

เป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ทำตัวเป็นผู้ใหญ่ก็คือเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ถือตัว
ผมขอมองเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือผู้ใหญ่ที่ไม่รู้จักโต เอาแต่ใจตัวเอง เจ้าอารมณ์ จะเอาให้ได้ อย่างนั้นอย่างนี้
ในส่วนที่สองคือผู้ใหญ่ที่มีความเป็นกันเองเป็นกันเอง
ผมก็ยิ่งใหญ่ได้นะ อย่าให้ผมได้ขึ้นเป็นสมเด็จบ้างนะ
เสียวเสียวมากปิดไลฟ์เถอะฮะ
ก็นี่แหละค่ะก็กิจกรรมพรุ่งนี้ก็คือเป็นวันเกิดของพระมหาสมปองอะค่ะ
แจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียนก็จะมีพระรุ่นน้องมาร่วมงานบุญด้วย